ท่านผู้ชมครับมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่พัทธลุงนะฮะ
เพื่อนกันสองคนนะเขาเป็นเพื่อนรักกันมาก ค่ะ
หุ้นกันเงินคนละยี่สิบบาทเดี๋ยวไปซื้อเหล้าเนี่ยมาดื่มกัน
สุดท้ายเนี่ยเหมือนกับอีกฝั่งหนึ่งเขาไม่ยอมจ่าย
คือเงินแค่ยี่สิบบาทนะฮะแทงกันตายนะครับ
นี่ คาที่เลยนะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นคืนที่ผ่านมา
ใช่สนิทกันเลย ตำรวจมาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
ผู้ที่เสียชีวิตชื่อนายสิทธิกรจันทรัฐชื่อเล่นชื่อบอส
อายุยี่สิบห้าปีนะครับนี่เป็นหน้าบ้านพักหลังหนึ่ง
ตะบนปันแต่อำเภอควนขนุนจังหวัดพัทธลุง
นายสิทธิกรหรือบอส ถูกแทงด้วยมีดปลายแหลมเป็นแผลลึก แทงเนี่ยเข้าหน้าอกข้างซ้ายนะครับ
แล้วที่หลังกับตามลำตัวก็มีบาดแผลถูกฟันอีกสิบกว่าแผล
ถนนหน้าบ้านมีจักรยานยนต์สีดำแดงของผู้ตายล้มอยู่คันหนึ่งแล้วมีร่องรอยการต่อสู้มีรอยรองเท้าของผู้ตายด้วยนะฮะ
สร้อยพระแบงค์ยี่สิบก็ตกอยู่ใกล้กับจักรยานยนต์ รวมทั้งรองเท้าด้วย นี่เป็นหลักฐานในที่เกิดเหตุ
ขวามือนี่คือผู้ที่เสียชีวิตนะครับสิทธิกรจันทรัฐหรือว่าบอสวัยยี่สิบห้าปี
ส่วนผู้ก่อเหตุไม่ใช่ใครที่ไหนครับตำรวจสืบทราบว่าคือนายสิทธิชัยหนูจันทร์
ชื่อเล่นชื่อเคครับอายุยี่สิบหกปี เป็นผู้ที่พิการขาด้านขวาทางด้านขานะฮะ
เพราะว่าประสบอุบัติเหตุเมื่อหลายปีก่อนหลังจากก่อเหตุเสร็จแล้วเนี่ย
นายสิทธิชัย เดินไปที่บ้านของอดีตผู้คุมเรือนจำแห่งหนึ่ง
ที่อยู่แถวนั้นชื่อนายบุญเสริมพันฤทธิดำอายุหกสิบปี
เพื่อไปมอบตัว แล้วก็สารภาพว่าเขาแทงเพื่อนตายมา
เหตุผลที่มามอบตัวกับนายบุญเสริมเพราะเป็นผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือ
เหมือนกับมาหาเขาเพื่อให้เขาพาไปมอบตัวอีกทีนึงนี่นะฮะ
หลังจากนั้นเขาก็แจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบที่เกิดเหตุ
พบว่ามีการแทงกันเสียชีวิตจริงจริงเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนนะครับ
เช้าวันนี้สพควนขนุนคุมตัวนายสิทธิชัย
มาชี้จุดมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับ
เคเนี่ย บอกว่าเป็นคนแทงบอสที่เป็นเพื่อนรักกันเนี่ยจนเสียชีวิตจริง
โดยตัวเขากับบอสนะเป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัยเรียนประถม แล้วก็ติดต่อไปมาหาสู่กันอยู่ตลอด
ก่อนเกิดเหตุเมื่อคืนนี้เขานั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ของบอสออกมาที่ร้านค้าในหมู่บ้าน
ก่อนจะถึงร้านค้าเขาจอดรถคุยกันก่อน ตกลงกันว่าเอางี้ เดี๋ยวเราหุ้นเงินกันคนละยี่สิบบาทนะ ค่ะ
ไปซื้อเหล้ามาดื่มกัน แต่บอสไม่ยอมให้ เลยมีปากเสียงทะเลาะกัน
ในเคเนี่ยอ้างว่าบอสชักมีดปลายแหลมออกมาจะมาทำร้ายเขาก่อน
ก็เลยเกิดการยื้อแย่งมีดกันเกิดขึ้นแล้วเขาก็คว้ามีดมาได้
ด้วยความโมโหก็เลยกระหน่ำแทงบอสไปจนบอสเสียชีวิต
หลังก่อเหตุเขาบอกเขาไม่ได้คิดหลบหนี เขาก็เดินไป
ไปหาผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือก็คือนายบุญเสริมที่เป็นอดีตผู้คุมเรือนจำ
ที่อยู่แถวนั้นเพื่อให้พาไปมอบตัว

อ่าถูกคุ้มอะถูกเราไปเลย
เรื่องเบี้ย เบี้ยเรือ เรื่องเบี้ย ก็ให้ผมออกคน
เดี๋ยวต้อง เสือเลย ซื้อ

เป็นผู้พิการ แต่ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทางผู้ตายเขาด้วยนะ
เพราะตอนเกิดเหตุอยู่กันสองคนนี่คือคำกล่าวอ้างของคนก่อเหตุนะครับ
ท่านผู้ชมครับวันนี้คุณเนติชาวผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะครับ
ที่จังหวัดพัทธลุง จุดเกิดเหตุอยู่ห่างจากบ้านของนายบุญเสริม
ที่ในเคผู้ต้องหาเดินไปบอกเรื่องราวไปสารภาพเหตุการณ์แล้วก็ขอให้มอบตัว
ขอให้พาไปมอบตัวเนี่ยนะฮะ ห่างจากจุดเกิดเหตุแค่สี่ร้อยเมตรนะครับ
แล้วจุดเกิดเหตุก็อยู่ห่างจากบ้านของนายเคคนก่อเหตุ ประมาณ หนึ่งจุดสอง กิโลเมตร
คุณเนติชาวได้คุยกับแม่ของเคนะฮะ วันนี้แม่กำลังเอาชุดไปเปลี่ยนให้ลูกชายที่โรงพักพอดีเลยนะครับ
ท้องที่ของสพควนขนุนนะฮะ แม่บอกว่าแม่เนี่ยมีลูกหกคน เคเป็นลูกคนที่ห้า
นี่เสื้อนะฮะเสื้อผ้าที่กำลังจะเอาไปให้เปลี่ยน แม่บอกว่าปกติลูกชายคือเคอยู่บ้าน
ไม่ได้ทำงานอะไรเพราะว่าเขาขาพิการ เมื่อสี่ปีก่อนเนี่ยเคเคยขี่จักรยานยนต์ไปชนเสาไฟฟ้า ค่ะ
ทำให้ได้รับบาดเจ็บ แล้วก็ต้องใส่ขาเทียม เย็นเมื่อวานนี้ก่อนที่เคจะออกจากบ้าน
เคมาขอเงินแม่ไปซื้อเหล้ายี่สิบบาท แม่ก็ให้ไป เพราะว่าลูกชายเนี่ยมาขอเงินไปซื้อเหล้าบ่อย
ขอทีนึงก็ยี่สิบ สามสิบอ้างว่าเครียดเรื่องขาพิการเรื่องมีคนชอบมาต่อว่า มาบูลลี่
แม่ยอมรับว่านอกจากเรื่องเล่าแล้วลูกชายก็ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดด้วย
ส่วนสาเหตุที่ก่อเหตุแทงเพื่อนจนเสียชีวิต ที่บอกว่าทะเลาะกันเรื่องเงินยี่สิบบาท
จะหุ้นกันซื้อเหล้าแล้วเพื่อนไม่ยอมเนี่ยไม่ยอมจ่ายร่วมร่วมด้วยเนี่ย
แม่บอกแม่ไม่ทราบเหมือนกัน ซึ่งขณะนี้แม่บอกแม่ก็ไม่รู้จะทำยังไง
ในฐานะคนเป็นแม่อยากขอโทษไปยังครอบครัวผู้ตายด้วย
ความจริงแล้วลูกชายกับผู้ตายเป็นเพื่อนสนิทกันมาตั้งแต่สมัยเรียนปฐม
เคยเป็นนักมวยต่อยมวยอยู่ค่ายเดียวกันด้วย
สิบบาทว่าอุ่นเจอเหล้ากัน เออก็มันว่ายี่สิบบาทนั่นของมันแม่ให้ไป ก็แม่ให้ไปจริงอะแม่ยืนได้ตรงเนี้ยแม่นอนน้ำลังเนี้ยนะถึงยืนได้แต่ตรงนั้นเลยก็กองใจก็เหมือนกันเลยลูกเออกองใจนะว่าอันละแต่ไม่ไม่อ่านไปไม่กล้าไป ป้าก็ไม่อ่านไป ว่าว่า อ๋อ อืม ก็อืม มันนั่นตีลูกก็ก็ก็รักลูกของก็นะเราก็ไม่ไม่ตูดก็ ตึงป้าก็ไม่อ่านไป
ส่วนศพของบอสนะครับวันนี้ครอบครัว
รับมาประกอบพิธีทางศาสนานะครับตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดดอนสารานะครับ

อย่างละเอียดตามขั้นตอนเรียบร้อยแล้ว แน่นอนว่าบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า
พ่อของบอสบอกว่าหลังจากทราบข่าวว่าลูกชายถูกทำร้ายเสียชีวิต
ก็รีบเดินทางไปที่จุดเกิดเหตุทันที คนแถวนั้นเล่าให้ฟังว่าลูกชายเนี่ย
ทะเลาะวิวาสกับในเคคนก่อเหตุ ที่ผ่านมาลูกชายกับเคสนิทกันตั้งแต่เด็ก
ไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดไม่เคยทะเลาะกันเลยด้วยซ้ำ

พ่อบอกพ่อไม่เชื่อนะฮะว่าสาเหตุมันจะเป็นแค่เรื่องเงินยี่สิบบาท
คือเงินยี่สิบบาทที่จะหุ้นกันซื้อเหล้าแล้วเพื่อนไม่ให้เนี่ยจะแทงกันตายเลยเหรอ
พ่อของบอสคิดว่าสาเหตุที่แท้จริง น่าจะมาจากการที่ทั้งคู่เนี่ยผิดใจกันเรื่องยาเสพติด
เพราะทั้งในเคคนก่อเหตุแล้วก็ลูกชาย
มีส่วนผัวพันกับเรื่องยาเสพติดทั้งคู่
พ่อของบอสบอกว่าบอสนี่เป็นลูกชายคนเดียวนะฮะมีลูกคนเดียวเลย
แม้ว่าพ่อจะสูญเสียลูกไปแต่พ่อก็ไม่โกรธแค้นเคนะ
เพราะตอนนี้เขาก็ถูกจับดำเนินคดีตามกฎหมายเรียบร้อยแล้ว
หากในเคจะมาขอเข้ามาศพลูกชายพ่อก็ยินดี
จะได้อโหสิกรรมต่อกัน ขณะเดียวกันนะ
ของผู้ตายยังติดใจสาเหตุการตายเช่นกันนะครับ
เพราะว่าศพของหลานชายเนี่ยมันเต็มไปด้วยบาดแผล
คือถูกแทงเข้าหน้าอกซ้ายเนี่ยอันนี้หนึ่งแผลถูกแทงลึกเข้าไปเลย
แต่ไอ้ร่องรอยการถูกฟันเหมือนกับถูกบาดถูกฟันตามร่างกายเนี่ย
มันมีอีกเยอะแยะไปหมดอะ คนก่อเหตุจะมีคนเดียวจริงเหรอ
แล้วมีดที่ตำรวจเอาไปเนี่ยขอยืนยันว่าไม่ใช่มีดของหลานชายนะ
คือในเคอ้างว่ามีปัญหากับบอสบอสชักมีดออกมาก่อนจะแทงเขา

แล้วเอามาได้ก็เลยแทงใส่บอสเข้าไป
น้าบอกไม่ใช่อะที่บ้านไม่มีมีดแบบนี้ไม่ใช่มีดของหลานชาย
รับว่าหลานชายยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะ
ส่วนของตัวของในเคเนี่ย เขาก็ติดยาเสพติด

ยังเคยก่อเหตุทะเลาะกับคนที่บ้านเลยบ้านของในเคเองอะ
ติดใจเรื่องที่ว่า คนหนึ่งคนแล้วก็ขาพิการ

น้าข้องใจว่ามันไม่ใช่
หนึ่งคนที่ว่ากระทำมันอาจจะมากกว่าหนึ่งคน
เพราะว่าดูลักษณะแผลที่ว่าหลาน ได้รับตามตัวค่ะ
มันไม่ใช่คนคนเดียวที่ทำ
แล้วอีกอย่างหนึ่งมีดที่ว่าตำรวจเอาไปก็ไม่ใช่ของหลาน
ที่ออกข่าวไปว่าเป็นแค่เงินยี่สิบบาท
ที่ว่าต้องฆ่ากันขนาดนี้มันไม่ใช่อะค่ะ
ตำรวจสพควนขนุนบอกว่าก็ถือว่าเป็นคำสารภาพกล่าวอ้างของผู้ก่อเหตุนะฮะ

เดี๋ยวจะสอบสวนสอบปากคำขยายผลต่อไป
แต่เบื้องต้นแจ้งข้อหาไว้แล้วก็คือฆ่าผู้อื่นนะฮะ
ทำแผนเรียบร้อย พรุ่งนี้จะนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดพัทลุงนะครับ